มันเป็น
แปลกว่ะ
เมื่อเวลาเมื่อเวลามีเวลาเมื่อเวลามีเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา

มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา
มีเวลาเมื่อเวลาเมื่อเวลา